ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าหนึ่งล้านบาท

นะใจเย็น เฉยๆค่ะ เอากัน

ได้หรือผิด ฟังบ่ฟังทุกท่อนบ่ เชียร์กันหน่อ
ได้ไหม หนึ่งล้านบาท
มาเป็นกำลังใจให้คุณสรพงษ์หน่อยครับ

ได้ไหม ได้ไหม
ล้านบาทนะครับเป็นเงินมหาศาลทีเดียวนะครับสำหรับทุกคน
วันนี้รายการร้องได้ให้ล้านจะได้แจกหรือไม่นะครับ

มูลค่าหนึ่งล้านบาท คุณส รพงษ์ ร้อง ได้ได้ได้ได้ ได้ ได้ ได้ ได้ ได้

ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ได้ล้าน
แล้วจ้า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

สรพงศ์ร้องเพลงที่สิบผ่าน
รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้
และเขา

สุดยอดจริง
ผมนี่ มาตื่นเต้น
มากเลย ให้ทาง
ครอบครัวอะ คุณภรรยาครับ

ครับ รักพ่อที่สุดเลยค่ะ อ่าน้อง
ตองครับ พ่อเก่งมากค่ะ หนูรักพ่อที่สุดเลย อ่าแล้ว

บอกว่า พ่อขอให้พ่อตั้ง

เรียกว่าฝีมือล้วน
แล้วก็ตัวช่วยที่คุณสรพงศ์เก็บเอาไว้

เป็นเพลงของคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
เป็นเพลงแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณยิ่งยงเลย
เปิดตัวคุณยิ่งยงมานะครับก็ปีนั้นเลยนะครับหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ
ผมก็อยู่ในช่วงนั้นกำลังเป็นโอ้โหเล่นหนัง
ก็ไปเดินสายกับคุณยิ่งยงบ่อย

ทำให้คุณสรพงศ์ได้รับหนึ่งล้านบาทนะครับ

ขอบคุณพี่ยิ่งยงด้วยครับขอบคุณพี่ยิ่งยง
ขอบคุณคนแต่งเพลงด้วยครับพี่พมร

คุณสรพงศ์เป็นคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ในรายการของเรานะคะ

แล้วก็แน่นอนนะครับเราก็ขอแสดงความยินดีนะ
ก็รอลุ้นรับรางวัลกันต่อไปนะครับ
แล้วก็อยากรวยแบบนี้ทำยังไงคุณเป๊กกี้
บางคนตกใจบอกอุ๊ยที่สมัครมาไม่สมัครดีกว่าเพราะว่าร้านแตกแล้ว
ไม่ค่ะคุณ เรามีกันอยู่ เรื่อย ๆอะ ไม่ใช่ เรา มีกันอยู่เรื่อยๆนะคะ อ๋อ อ๋อบางคนนึกว่าอ๋อ มีร้านเดียวแล้วเลิกไม่ใช่ครับไม่ใช่เราแจกไป เรื่อยๆครับ
สมัครมาได้แต่ว่าคุณค่ะคุณต้องมีความรู้เพลงแบบคุณสรพงศ
แบบนี้นะคะอัดความรู้กันแบบแน่น

ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจนะคะรายการร้องได้ให้ล้านพิมพ์ภาษาไทยเจอเลยค่ะ
ครับแล้วก็แน่นอนนะครับสปอนเซอร์ที่น่ารักตัวช่วยของเราที่ช่วยคุณสรพงศ์เอาไว้วันนี้นะครับ
จบลงด้วยความสวยงามกลับมาติดตามนะครับ
เพราะว่าข้างล่างนี้นะครับเขาจะขึ้นมาลุ้นร้องได้ให้ล้านของเราต่อไปนะครับ
ก็ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็น
เปิดมาพบกับพวกเราได้มาสนุกมาลุ้นกันแบบนี้ได้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านวันนี้ลา
วันนี้ล้ามไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน ได้ล้านแล้วจ้า